เราตามความคืบหน้าให้นะคะที่เมื่อวานเรานำเสนอข่าวไปว่า
ในแม่น้ำแควร์น้อยคุณภาคภูมิเจอศพผู้ชายนิรนามคนหนึ่ง
ถูกตัดหัวถูกตัดมือแล้วก็ลอยอยู่ในแม่น้ำ
แล้วก็ตามตัวเขามีรอยสักมีเหมือนมีผ้าคาดเอวอยู่
ทีมข่าวของเราก็เลยเอารูปรอยสักเหล่านี้
ไปถามคนแถวนั้นที่อยู่ในพื้นที่
คนแถวนั้นเขาบอกว่าอ๋อดูรอยสักแล้วเนี่ย
ใช่แน่เลยนายสุไข่เป็นชาวพม่า

แล้วตำรวจก็ได้รับแจ้งว่ามีเหตุทะเลาะวิวาส

แล้วก็เป็นบ้านพักคนงานที่นายสุไข่พักอยู่ด้วย
นี่ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเชื่อมโยงกันนะคะ
พักคนงานนี้มีนายสุขัยอยู่คนนึง
อยู่กับนายสุนัยนายสุนัยเนี่ยเป็นพี่ชายของภรรยานายสุขัย

ใช่ค่ะดังนั้นก็เลยคาดว่านายสุนัยที่เป็นพี่ชายภรรยาของนายสุขัยน่าจะก่อเหตุ

ทำร้ายร่างกายนายสุขัยแล้วก็เหมือนกับจนทำให้นายสุขัยเสียชีวิต
เพราะว่าตอนนี้นายสุนัยก็หายตัวไปจากบ้านพักคนงานนะคะ
ตำรวจภูทรไซโยกและชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ดค่ะ
เข้าไปสอบสวนคนงานชาวพม่านะคะ
ในพื้นที่บ้านแก่งจอตำบลไซโยกอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
เพราะว่าได้รับแจ้งว่ามีเหตุการณ์ทะเลาะกันในพื้นที่ตรงนี้
ตำรวจก็เลยบอกว่ามันน่าจะไปเกี่ยวข้องกับกรณีพบศพผู้ชายคนนึง
ถูกตัดมือตัดหัวลอยอยู่ในแม่น้ำแควน้อยอะค่ะ
นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปด้วยนะคะคุณยุธยาตุ้มมีนะคะ
ก็เอาภาพรอยสักของผู้ตายไปให้คนแถวนั้นดู
ไปคุยกับนายเวรนะคะเนี่ยคนนี้เสื้อสีเขียวนะคะก็ให้
รอยสักเลยเขาบอกอ๋อจำได้ รอยสักเนี้ยรูปฮานุมานเนี้ย
เป็นรอยสักของนายสุขัยเป็นแรงงานชาวพม่านี่แหละ
เห็นนายสุขัยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
เห็นวันศุกร์ปุ๊บแล้วก็หายไปเลยไม่เห็นอีกเลย
เขาก็บอกก็ตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะ
เพราะตัวเองก็ไปทำงานทุกวันก็ไม่ได้สังเกตอะไร

ใช่ครับคือเป็นรูปรอยสักแบบนี้เลยครับผมครับอ๋ออันนี้เห็นเห็นอย่างนี้มั่นใจไหมครับว่าเป็นครับ
อันนั้นแหละเขาแทงไว้ ชื่อ ไอ้สุไข่มันทีแรกมันเขามาอยู่สิบกว่าปีตอนนี้ ก็กลับพม่าไปแล้วครับกลับมานี่ก็ได้สองเดือนกว่า ๆวัน น่าจะเป็น เห็นวันไหนครับ
วันศุกร์นะครับก้นวันแม่ครับ ครับผม ตอนเย็นตอนเย็นครับเขากลับมาจะทำงาน เห็นล่าสุด ตอนไหนตอนเย็น หลังจากนั้นก็ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยครับ พักอยู่กับไอ้นายช่องคนนั้นนะครับ
พี่ชายเมียไอ้สุขัย เนี่ยค่ะ แรงงานพม่าคนเสื้อเขียวคนนี้นะคะ
ก็เลยบอกว่านี่หัวหน้าคนงานเนี่ยเขาไปเจอไปเจอคราบเลือดอยู่ในบ้านพักคนงานค่ะ
ก็อยู่ในสวนผลไม้ติดกับแม่น้ำแควน้อยอะค่ะเป็นบ้านพักหลังเดียวโดดเลย
ไม่มีบ้านใกล้ๆเขาก็เลยโทรไปแจ้งเท่าแก่เจ้าของที่เขาก็เลยไปล้างทำความสะอาดกัน
อ้างว่าเป็นคำสั่งของเท่าแก่ คนที่ไปทำความสะอาดล้างคราบเลือดในบ้านพักคนงานก็คือ
นางสาวลิลลี่และสามีนะคะซึ่งนางสาวลิลลี่เนี่ยเป็นหลานของผู้ตายด้วยนะ
เขาไปทำความสะอาดคราบเลือดอะไรต่างในบ้านพักคนงานนะคะ ครับ
เขาบอกว่าก็เท่าแก่สั่ง ใช่ไงบอก เท่าแก่สั่ง ทำความสะอาดหมดแล้ว เออ
สั่งให้ไปทำความสะอาดคือเขาบอกว่าเหมือนกับรู้แค่ว่ามีเหตุการณ์ทะเลาะกัน
แล้วก็มีคราบเลือดมีอะไรติดอยู่ในบ้านพักคนงาน เจ้าของที่เขาก็สั่งให้ไปล้าง ครับ
เขาก็ไปล้างเนี่ยค่ะแล้วอย่างที่บอกอะค่ะว่าบ้านพักคนงานหลังเนี้ย
มีนายสุขัยอยู่อยู่กับนายสุนัยนายสุนัยเนี่ยเป็นพี่ชายของภรรยานายสุขัย
เป็นพี่เมียนะคะเขาอยู่กันแค่สองคนสุขัยกับสุนัยอืม
สุขัยถ้าเกิดสุขัยตายเนี่ยสุนัยก่อเหตุแน่เลยเขาคาดว่าเป็นอย่างนั้น
เพราะสุนัยก็หายตัวไปด้วย ใช่ค่ะ ซึ่งก็ไม่น่าจะหายตัวไป
อยู่ดีก็หายตัวไปเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะอยู่กันแค่สองคน
เขาก็ดูแลสวนผลไม้มีอาชีพรับจ้างทำสวนนะคะ
ก็ไปขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวเอาไว้สุนัยก็หายตัวไปเนี่ย
ก็เลยถือว่าตอนนี้นะคะสุนัยเป็นผู้ต้องสงสัยคนเดียวจากเหตุการณ์นี้นะคะ
พอไปตรวจสอบในบ้านพักกันนะคะก็เจอคราบเลือดที่จอบ
คราบเลือดอยู่ตรงผนังแต่ที่พื้นเนี่ยค่ะ
มีรอยการเทปูนปิดทับรอยเลือดไปหมดแล้วและที่เจอเพิ่มคุณผู้ชม
ไปเจอเศษผ้าถุง แล้วเศษผ้าถุงเนี้ยมันลายเดียวกันกับผ้าคาดเอวของผู้ตายอะค่ะ
ที่เจอเป็นศพอะมันลายเดียวกันเลยแล้วก็ไปเจอเส้นผมกระจายอยู่ทั่วห้องด้วยนะคะ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
ก็เลยตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมเก็บเส้นผมต่างเหล่านี้ไป
ตรวจเทียบเคียงกับ ดี เอ็น เอ ของศพผู้ชายที่ลอยอยู่ในแม่น้ำแควน้อยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะ ลูกสาวของนายสุขไข่ชื่อว่าโออายุสิบหกปี
เขาบอกว่าปกติเขาอยู่กับแม่ไม่รู้เรื่องเลยว่าพ่อทำอะไรอยู่ที่ไหนบ้าง
ก็มารู้ว่าเนี่ยพ่อหายตัวไปแล้วก็คาดว่าพ่อเสียชีวิต
ว่าศพที่เจอเป็นศพของพ่อ จากการพูดคุยเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าตัวนายสุขัยกับภรรยาเขาเลิกรากันไปเขาก็แยกกันอยู่อะค่ะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับหลานของนายสุขัย
ที่ชื่อว่าลิลลี่ที่เป็นคนไปเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านพักค่ะ
เช็ดคราบโล่งคราบเลือดอะไรเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ให้สามีไปช่วย
ไปช่วยเก็บกวาดทำความสะอาดเพราะว่าเท่าแก่สั่งมา
ในขาวหัวหน้าคนงานบอกว่าคือเบื้องต้นเขาไปแจ้งเท่าแก่เอาไว้
แค่ว่ามันมีเรื่องทะเลาะกัน คือสุนัยกับสุขัยเนี่ยไม่อยู่บ้านหลังนี้แล้ว
ก็เลยให้ไปทำความสะอาดคาดว่าน่าจะเป็นเหตุทะเลาะกันเฉย
แต่พอเจอคราบเลือดก็ไม่ได้คิดอะไรก็ทำความสะอาดอะไรกันไปตามคำสั่ง
แต่มันมีข้าวของเครื่องใช้อะไรที่อยู่ในบ้านพักหลังนี้ด้วยค่ะ
เขาเอาทุกอย่างทิ้งน้ำไปหมดเลยอะ อืม
ไม่ได้ทำความสะอาดอย่างเดียวทิ้งข้าวของอะไรลงน้ำไปหมดเลยเนี่ยค่ะ
ก็เลยเบื้องต้นเหมือนกับว่าเขาคิดแค่ว่ามันเป็นเหตุทะเลาะวิวาส
ก็เลยไปเคลียร์พื้นที่ทำความสะอาดเอาของโยนทิ้งไปอะไรแบบนี้นะคะ
ก็เลยหนูก็เลยเอ้ยเป็นรายการหนูก็เลยลงไปดูสองคนนั้นก็ไม่อยู่แล้วเหลือแต่อันนี้ข้าวจานข้าวอะไรเลือดนี่ก็มี
อยู่แต่มันก็แห้งแล้วทะเลาะตั้งแต่ไหนไม่รู้แล้วหนูก็บอกว่าเขาก็บอกว่ารอไป
เดี๋ยวเข้ามากลับเผื่อกลับมาพวกหนูก็รอวันหนึ่งรอวันหนึ่งเขาก็ไม่กลับมาแล้วเถ้าแก่ทางนู้นก็โทรสั่ง ถ้าเขาไม่กลับมานี่ล้าง
ทีนี้เก็บของในล้างไปเขาบอกเขาไม่กลับมาเขาก็โทรสั่งอย่างนี้

บอกว่าให้ช่วยพวกหนูช่วยเก็บก็เลยพวกหนูก็ช่วยเก็บช่วยล้าง
เบื้องต้นนะคะทางชุดสืบสวนตำรวจภูทรไซโยกก็เลยควบคุมตัวเอาไว้
เพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมสี่คนนะคะ
คนแรกคือในขาวเป็นหัวหน้าคนงานนะคะ
คนที่สองคือนางสาวลิลลี่คือหลานของนายสุขไข่ที่คาดว่าเสียชีวิตนะคะ
พร้อมทั้งสามีด้วยเพราะว่าทั้งสองคนนี้เป็นคนไปทำความสะอาดบ้านพักนะคะ
รวมถึงพูดคุยกับโอลูกสาวของนายสุไข่ด้วยค่ะ
ก็สี่คนนี้นำไปสอบสวนที่สพไซโยกนะคะ
เพราะว่าตำรวจบอกว่ายังไม่เชื่อคำให้การของแต่ละคน
ต้องเร่งติดตามตัวนายสุนัยมาสอบสวนด้วย
คาดว่ายังไม่หนีออกนอกประเทศ
ที่ไซโยกก็บอกว่าจากการคุยกับคนรอบตัวเนี่ยนะคะ
นายสุนัยมีอาการแบบเพี้ยนนะคะ
คนคนแถวนั้นเขาบอกว่าเพี้ยนอะเหมือนเพี้ยนเป็นบางเวลา
ส่วนนายสุขัยเองเนี่ยก็ชอบดื่มเหล้าชอบเมาเป็นประจำ
ก็เลยคาดว่าอาจจะทะเลาะกันถึงขั้นฆ่ากันจนเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
จากการสอบสวนพยานที่เกิดเหตุเนี่ย
คือในในในไข่คนตายเนี่ยเป็นคนชอบกินเหล้าแล้วเมาอารวาสประจำนะครับ
ส่วนใดก็เป็นคนแบบ เบอร์เพี้ยนหน่อย
นะครับก็คงจะเป็นเป็นความเบอร์ความเพี้ยนด้วย
ก็เลยมีเหตุทะเลาะปากเสียงกันก็เลยฆ่ากันตายนะครับ
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงทำไมต้อง ตัดหัวตัดแขนนี่
ก็ยังไม่ได้ตัวในในมาเราก็เลยยังไม่ทราบนะฮะ
แต่อาจจะเป็นเพราะความทำเพราะความเพี้ยนไม่ได้โกรธแค้นอะไรขนาดนั้น

เดี๋ยวพรุ่งนี้ชุดสืบสวนจะลงพื้นที่ต่อเนื่องนะคะ

ซึ่งถ้ามีหลักฐานเพียงพอก็อาจจะมีการขออำนาจศาลออกหมายจับค่ะ
ดังนั้นเบื้องต้นศพที่พบตอนนี้คาดว่าเป็นศพของนายสุขัยครับ
คนงานพม่าคาดว่าคนก่อเหตุคือนายสุนัย
อยู่บ้านพักคนงานหลังเดียวกันกับนายสุขัย

ก็ต้องเอาให้ละเอียดว่าทำคนเดียวหรือเปล่าด้วยนะ

เพราะการฆ่าหันศพมันก็ไม่ใช่ง่ายนะ
ใช่แล้วก็สาเหตุที่ตัดมือตัดคออะไรอย่างนี้
คืออะไรก็ไม่รู้ถ้าเกิดแค่ทะเลาะกันจนตายเนี่ย
มันถึงขั้นต้องหั่นศพกันแบบนี้เลยหรือเปล่า
แล้วสภาพของที่เกิดเหตุเนี่ยถ้าถ้าคนมาเจอเนี่ย
ถ้าจะบอกว่าทะเลาะวิวาสหัวร้างข้างแตก
มันคงไม่มีร่มมีเลือดอะไรเยอะแยะ

นะว่าทำไมเขาถึงแบบเอ้ย
ถ้าคนมาทำอาจจะไม่ได้ทำตามคำสั่ง
เขาบอกให้ล้างล้างเอาทิ้งให้หมด
แต่มันจะมีใครมากกว่านายสุนัยที่หนีไปหรือเปล่า